ความเคลื่อนไหวของทีมช้างศึกกันก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้เดินทางสู่ประเทศมาเลเซีย
เพื่อที่จะแข่งขันในรอบรองชนะเลิศในเกมนัดแรกนะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับมีการแถลงข่าวก่อนเกม

ก็เป็นการแถลงข่าวก่อนเกมนะครับ
ที่จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ทีมไทยก็ได้รับการต้อนรับที่ดีนะครับ
แล้วก็บอกว่ารู้สึกดีใจครับที่มีคอนเสิร์ตที่ไปจัดที่สนามบุกิจจาริวนะครับ
ทำให้แฟนบอล สองหมื่น กว่าคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปกดดันทีมชาติไทยได้
เกมนี้ไทยจะต้องลดข้อผิดพลาดแล้วก็เล่นให้ละเอียดตามแผนที่เตรียมกันมานะครับ
หวังว่าจะทำผลงานได้ดีแน่นอนว่าไม่ได้มาเล่นเกมนี้เพื่ออุดหรือว่าตั้งรับมาเล่นตามที่ถนัด
ก็คือการครองบอลแล้วก็คุมเกมทำเกมลุกสู้เพื่อที่จะเก็บสามแต้มให้ได้นะครับ
นอกจากนี้ช้างศึกก็จะไม่ได้ลงฝึกซ้อมที่สนามบูกิจจาริวอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่าฝ่ายจัดแข่งขันต้องรักษาสภาพสนามให้พร้อมสำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้
มาอวดเก่งนะครับ ก็บอกว่าเป็นเพียงแค่ความมั่นใจเท่านั้น
ในการที่จะกระตุ้นลูกทีมแล้วก็เป็นการข่มขวัญทีมอื่นด้วยนะครับ
ผมไม่ค่อยมองสถิติเท่าไหร่มันก็มันก็แค่เป็น
เขาเรียกว่าอะไรคนที่ เอามาขึ้นมาแค่นั้นเองซีเตีย
ผมว่ามันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าแล้วก็อยู่ที่ทีมอยู่ที่ทุกคนมากกว่า
ที่จะ ทำผลงานได้ดีแค่ไหนแล้วก็ อยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจมากกว่า
ในในในในเกมในวันนั้นครับ ไม่ได้เกี่ยวกับสถิติหรือว่าอาถรรพ์อะไร
ในสี่ทีมที่เข้ามาก็ดีหมดทุกทีมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็มั่นใจในทีมของเราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าผมอวดเก่ง
หรือว่าทีมทีมชาติไทยจะอวดเก่งแต่ผมมั่นใจว่าทีมชุดนี้ก็มีดีแล้วก็สามารถเอาชนะได้ เมื่อวานก็มีสีสันนะครับก่อนที่ทีมชาติไทยจะเดินทางก็มีหนูน้อย
ปุ่นครับเป็นแฟนบอลของคาวาซากิฟอนตาเล่ก็เดินทางมาพร้อมครอบครัวบังเอิญเจอธีราทรบุญมาทันนะครับซึ่งก็มีการพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองนะครับรวมถึงมีการถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นในระหว่างที่เตรียมเดินทางไปประเทศมาเลเซียนะครับก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยก็หลายนี้ก็ถือว่าปลาบปลื้มเลยนะครับเป็นแฟนบอลหนูน้อยชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับขณะที่